คุณผู้ชมนิยามคำว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
หรือพนักงานรักษาความ ปลอดภัยว่ายังไงบ้างอืม
ก็ตามชื่อเลยรักษาความปลอดภัยให้กับ พวกเรา
ทำยังไงก็ได้ให้คนเขาปลอดภัยถูกไหม

เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หน้าโรงพยาบาลครับคุณผู้ชมครับ
มันเกิดอุบัติเหตุที่หน้าโรงพยาบาล แล้วรอปภของโรงพยาบาล
ก็อยู่หน้าโรงพยาบาลแต่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
มีคนเจ็บกู้ภัยมาจากไหนก็ไม่รู้มาช่วยคนเจ็บ
บอกรอปภบอกว่าพี่พี่เรียกพยาบาลให้หน่อย
มาช่วยกันประถมพยาบาลและย้ายผู้ป่วยเข้าไป
รอปภบอกว่า ไม่ใช่หน้าที่ของเขาครับ

หน้าโรงพยาบาลเวชการุณรัฐ

ครับ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองฮะ
ประมาณสามทุ่มครึ่งได้มีอุบัติเหตุรถจักรยานล้ม
กู้ภัยร่มใส่ชุดนี้เขาผ่านมานะ
มาประสบเหตุจึงเข้าช่วยเหลือคนเจ็บ

ขาท่อนบนหักแขนซ้ายผิดรูป

ขอรถพยาบาลด่วนนะครับ

จึงแจ้งรอปภให้ช่วยไปเรียกพยาบาลมาหน่อย
ให้มาพาคนเจ็บเข้าห้องฉุกเฉิน
แต่สิ่งที่รอปภทำคือเดินออกมาจากป้อม
แล้วก็ยกมือถือถ่ายรูปครับ
โดยไม่สนใจเสียงเรียกของพี่กู้ภัยที่เรียกอยู่
ที่คุณผู้ชมได้ยินไปพี่ยามพี่ยาม
สุดท้ายครับกู้ภัยต้องรอรถพยาบาล
จากที่ไหนก็ไม่รู้นะจากเครือข่ายเนี่ย
มารับผู้ป่วยผู้เจ็บผู้บาดเจ็บที่หน้าโรงพยาบาล
ไปรักษามันก็ไม่นานหรอกประมาณสิบนาทีก็มาถึง
หลังจากส่งคนเจ็บเสร็จแล้วกู้ภัยคล่องใจ
พอบอกว่าพี่พี่ทำไมพี่ไม่เรียกพยาบาลให้ผมหน่อยล่ะครับ
คำตอบที่ได้จากรอปภท่านนี้ก็คือ
ไม่ใช่หน้าที่ผม ผมต้องถ่ายรูปส่งให้หัวหน้าชุดดู
ยงมันมาแบบที่ก๊อฟแสดงออกมาน่ะเอ้า ทำไมทำอย่างนั้น
เจอคำตอบแบบนี้สุดท้ายแล้วกู้ภัยก็เลยเอาคลิปแชร์ลงบนโลกออนไลน์ครับแล้วก็ตั้งคำถามว่าช่วยเหลือแค่นี้ไม่ได้เลยเหรอครับ
จากการสอบถามเขาบอกว่ารอปภคนนี้เป็นถึงรองหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลนะ
ชาวเน็ตเห็นคลิปก็เห็นเหมือนกันนั่นแหละครับเรื่องนี้ เนี่ยมันน้ำใจล้วน ค่ะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องของหน้าที่ด้วย
ผมว่าเป็นหน้าที่เขาคุณผู้ชมว่าเป็นหน้าที่เขาหรือเปล่า
เขาเป็นรอปภของโรงพยาบาลประสบเหตุว่า
มีคนมาประสบอุบัติเหตุอยู่หน้าโรงพยาบาลเขาเนี่ย

หน้าที่ไม่ใช่แค่การถ่ายภาพถ่ายคลิปส่งแล้วจะเสร็จงานใช่ไหมครับ
ต้องดูแลชีวิตคนด้วยสิ บางทีมันลึกกว่าหน้าที่เนี่ย
มันคือเรื่องของจิตสำนึกนะ นะฮะ